คุณผู้ชมครับก่อนจะไปติดตามเรื่องของมะพร้าว
ตอนนี้ขายดิบขายดีผมขอแวะไปที่เรื่องของน้องชมพู่สักแป๊บหนึ่ง
เราตามกันมาว่าสัปดาห์นี้อาจจะมีการออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีเรื่องของน้องชมพู่
ตำรวจบอกว่าไม่มีการกำหนดแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับ
แต่ดูเหมือนว่างานจะไปเข้าผู้ใหญ่บ้านที่บ้านกอก
เพราะอาจจะถูกดำเนินคดีข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ไม่เป็นกลางกับเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่นะครับ
ผลตำรวจเอกสุวัสดิแจ้งยอดสุขผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาติเปิดเผยความคืบหน้าในการออกหมายจับคนร้าย

หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าเดี๋ยวจะมีการออกไหมจับคนร้ายก่อน สิบห้า กุมภาพันธ์
ท่านยืนยันไม่มีการกำหนดว่าจะเกิดขึ้นเวลาไหนวันไหน

ตอนนี้กำลังทำงานกันอยู่อย่างต่อเนื่อง
ซึ่งการออกหมายจับนั้นจะพิจารณาเพิ่มเติมในข้อหาฆ่าผู้อื่น
โดยเล็งเห็นผลหรือประสงค์ต่อผล
ซึ่งอยากจะให้พิจารณาดูว่า
หากจะมีใครสักคนเนี่ยพาเด็กทั้งที่รู้ว่ายังไม่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ

แล้วสามารถจะเล็งเห็นว่าเสียชีวิตได้แน่
ท่านคิดว่าจะโดนข้อหาอะไรอันนี้ท่านถามกลับมา
แต่ละคนมีความเห็นกันอย่างไรก็ได้
แต่ทางคณะทำงานจะพิจารณาแจ้งข้อหาอะไรนั้นให้รอฟัง

ผมถามกลับว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่ง
พาเด็กที่ยังก็รู้ว่า

เอาขึ้นไปในจุดที่
สามารถเล็งเห็นว่าเสียชีวิตแน่เนี่ย
ท่านคิดว่าเขาควรจะโดนข้อหาอะไร?
อันนั้นก็แล้วแต่นะว่าทุกคนมีความเห็นได้ครับ
แต่เดี๋ยวถึง อย่างเป็นทางการเนี่ยพนักงานสอบสวนเขาต้องแจ้งเองว่าเขาจะแจ้งอะไร
โดยเจตนาไหมฮะ ก็เดี๋ยวผมก็ยังเถียงกันอยู่นะ

ถ้ามีคนเล็งเห็นว่าการที่เอาน้องยังมีชีวิตอยู่ขึ้นไป

ลองคิดดูว่าตำรวจจะแจ้งข้อหาอะไร

ขณะเดียวกันมันมีอีกหนึ่งเรื่องของข้อกฎหมาย
เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอนาจารย์ศพคุณผู้ชม
ตอนนี้คณะทำงานกำลังหามรือกันว่าจะออกหมายจับเพิ่มเติมหรือเปล่า
ท่านยังบอกว่ากรณีที่มีกลุ่มคนอาจจะร้อนตัวว่าจะถูกไหม
จับไปหาทนายไปร้องต่อสารท่านไม่ได้พูดถึงใคร
แต่คุณผู้ชมลองคิดดูท่านหมายความว่าคนนั้นเป็นใคร
บอกว่าคดีนี้มีการต่อสู้อยู่สองทางคือ
หนึ่งสู้ในชั้นศาลสองต่อสู้กันทางโซเชียล
แต่ตำรวจยังไงก็ต้องเน้นในการสู้ในศาลนะครับ
เรื่องของการรวบรวมหลักฐานมันมีหลักฐานทางคดีมากกว่าการต่อสู้ในโซเชียล
อันนี้ท่านก็พูดเอาไว้แบบนี้นะครับ
อีกหนึ่งคนที่ออกมาเคลื่อนไหวคือนายอัจฉริยะคุณผู้ชม
ล่าสุดไปร้องเรียนกับปปชให้ดำเนินคดีกับนายนิ่มเงินนามเป็นผู้ใหญ่บ้านที่บ้านกกอก
ในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา หนึ่งห้า
ในอำเภอดงหลวงที่มุกดาหารนายชัชวานเขาบอกว่า
ตอนนี้จากเรื่องนี้ได้มอบอำนาจให้กับประหลัดอำเภอไปพูดคุยตักเตือนกับผู้ใหญ่บ้านแล้ว

รวมไปถึงมีการโทรไปหาเป็นการส่วนตัวตักเตือนว่าให้ประพฤติตัวเป็นกลางกับชาวบ้านหน่อย

นะฮะซึ่งหากพิสูจน์ได้ว่าผู้ใหญ่บ้านกกอกละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ทางกรมการปกครองจะดำเนินการทางวินัย
หากร้ายแรงถึงขั้นกับอาจจะต้องไล่ออกจากตำแหน่งด้วยซ้ำไป
แต่ว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านเองว่ายังไงยืนยันผมเป็นกลางอยู่แล้ว
แต่มีสื่อบางสื่อที่บอกว่าผมไม่ให้สัมภาษณ์
เขาบอกว่าก็สื่อละเมิดเขาหลายเรื่อง

ปล่อยให้ตำรวจทำหน้าที่บ้างอันนี้ผู้ใหญ่บ้านเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
เป็นความคืบหน้าล่าสุดยังไม่ทราบว่าก่อนสิบห้ากุมภาพันธ์จะมีการออกหมายจับหรือเปล่า

เมื่อกี้ที่ผอตรถามกลับคิดได้สองข้อหา
ลักพาครับสองกระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วถ้าเกิดว่าเล็งเห็นผลตั้งแต่แรกแล้วพาน้องไปตายเนี่ย
เอาจริงนะหนักสุดเนี่ยคือฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนได้เลยนะคะ นะฮะอันนี้

คือเราตอบคำถามพบตรที่ถามมาเออนะฮะ